ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชมมีหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบสี่ ปี
กินเหล้าเมาแล้วกลางกลางไม่พอนะคะคุณผู้ชมใช้อาวุธปืนเนี่ย
เหมือนกับมีการข่มขู่คนในร้านอาหาร ทีนี้ในร้านอาหารนี้มีตำรวจนอกเครื่องแบบเขาอยู่ด้วย
เขาก็เลยเข้าไประงับเหตุให้แยกย้ายออกจากกัน สุดท้ายหนุ่มกลางคนนี้ ครับ
อะแยกแล้วนะแยกแล้วแล้วขับรถหลบหนีไปที่ปั๊มน้ำมัน
สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาชิงปืนตำรวจค่ะ
ตอนตอนพี่อยู่ในพี่ไม่ไม่โชว์
คุยโรงพักไม่ใช่ไปหาเรื่องกันแบบนี้ ก็พอแล้วพี่พอแล้ว ก็พอแล้วไงใจเย็น ผมไม่มี เขามีปืน
นี่ค่ะพี่คิงกระตุกหนวดเสือไหมอะคือไปยืนด่ากับตำรวจนอกเครื่องแบบ
คือตอนแรกเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะที่ระงับเหตุที่บริเวณร้านอาหาร
เขาก็เหมือนกับมีการใช้อาวุธปืนในการข่มขู่คนในร้านอาหาร
ตำรวจนอกเครื่องแบบแสดงตัว แล้วก็มีการห้าม
ก่อนที่จะมีการตามมาที่ปั๊มน้ำมันเพราะว่าตัวหนุ่มกลางขับรถมาจอดหลบหนีบริเวณนี้
สุดท้ายโอ้โหถกเถียงกับตำรวจนานกว่าสามสิบนาที
หนำซ้ำยังชิงปืนประจำกายตำรวจอีกด้วยนะคะ
ภาพที่เห็นนี้ค่ะคนก่อเหตุคือนายทาวินคนเสื้อส้มวัยสี่สิบสี่ปี
คันนี้ของเขายืนอยู่ข้างรถตัวเองเนี่ย
ป้ายทะเบียนงองูสบฤษีห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งห้า จังหวัดชลบุรีนะคะ
ซึ่งเขามาพร้อมกับพักพวกพวกมากลากมาค่ะ
พวกของเขาคือนายสุภาชัยรอดสถิตวัยสามสิบสี่ปี
ก็ขับรถยนต์มาเหมือนกันแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนด้วย
และที่น่าตกใจคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
คนที่มากับกลุ่มคนก่อเหตุมีหญิงตั้งคันอยู่ด้วย
แล้วก็มีเด็กรวมอยู่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย
ขับรถมากันทั้งหมดสามคันมาจอดในปั๊ม
ปั๊มน้ำมันจุดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหลังจากก่อเหตุอุกอาจ
ทีนี้นายตำรวจคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนายตำรวจที่เหมือนกับตอนแรก
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็เข้าไประงับเหตุในร้านอาหาร
คือสิบตำรวจเอกนัทวีนะคะเป็นตำรวจสภบางปะกงค่ะ
ตอนแรกเขาก็เหมือนกับมีการห้ามแล้วก็ตามมาเพื่อหวังจะสอบปากคำ
แล้วก็กลัวว่าคนก่อเหตุจะย้อนกลับไปที่ร้านอาหารอีก
หลังจากที่มีการหลบมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ทีนี้จังหวะนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมคะตำรวจกำลังยืนคุยกันอยู่
ปรากฏว่าตัวนายทาวินคนเสื้อสีส้มแล้วก็ลูกน้องพักพวกเขานะคะคุณผู้ชม
จู่โจมเข้ามาหาตำรวจล็อกคอแล้วก็ลากตำรวจลงมาจากรถ
ก่อนที่ทั้งหมดจะมีการรุมทำร้ายตำรวจแล้วก็ชิงเอาปืนประจำตัวของ
ตำรวจเอกนัทวีไป คือตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนพยายามที่จะบอก
เข้ามาสมทบเพื่อระงับเหตุจนกระทั่งเหตุการณ์สงบลง

ปากเสียงกับตำรวจนานกว่า สามสิบ นาทีค่ะ ทีนี้ท้ายที่สุดคุณผู้ชมคะปืนที่นายทาวินมีการชิงจากตำรวจไป
ท้ายที่สุดผู้หญิงที่มากับเขานี่ค่ะ
เดินถือกระเป๋ามาแล้วก็เอาปืนที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋า

แล้วนั่นมันปืนตำรวจนะคะไปชิงเขาทำไม
ปืนประจำตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้ในการปราบปรามคนร้าย
ทีนี้เบื้องต้นค่ะตำรวจก็ได้ปืนคืนโอ้โชคดีไป

เบื้องต้นมีการตรวจค้นรถของนายทาวินคนก่อเหตุ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าไปเจออาวุธปืนเพิ่ม
เป็นปืนแมกกาซีนขนาดจุดสี่ห้าพร้อมกับเครื่องกระสุนอีกสิบนัดเนี่ยค่ะ
ตรวจเจออาวุธปืนในรถด้วยนะคะ
เป็นปืนที่ใช้ขู่คนในร้านนั่นแหละซ่อนอยู่แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการยึดของกลางไว้ค่ะบันทึกเป็นหลักฐาน
ก่อนที่จะมีการเชิญตัวนายทาวินแล้วก็นายสุภชัยพักพวกทั้งหมด
ไปสอบปากคำกันต่อที่สพบังปะกงนะคะ
ทีนี้คู่กรณีของนายทาวินค่ะก็เหมือนกับเข้าแจ้งความเหมือนกัน

แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็จะมีการสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหานักต่อไป
และมีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ